ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยมันต่อ เนื่องมาตั้งแต่เช้านะ อืม คือหลายคนอะตามข่าวนี้ตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนถามคำถามเดียวกันเลยว่าจับได้หรือยังผู้ชายคนนี้ อ๋อ เดี๋ยวตามความคืบหน้าให้แต่ การเจรจาเนี่ยยาวนานต่อเนื่องทั้งวันนะฮะ ก็เป็นเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆเดิมผู้ชายคนหนึ่งมีปืนคลุมคลั่ง ยิงปืนอาละวาดอยู่ในบ้านเขาเป็นอ ค่ะ อืม

อายุ สามสิบหก ปี เขาเป็นอดีตทหารนะฮะเป็นทหารเกณฑ์นะฮะปลดประจำการมานะครับ
เป็นครูสอนยิงปืนด้วยก็เลยชำนาญเรื่องใช้ปืนแม่นปืนแล้วก็มีปืนนะ นี่ฮะ
พยายามบอกให้พ่อกับแม่เนี่ยบอกให้ในบาสลูกชายเนี่ย
วางปืนแล้วออกมาจากบ้านหลังจากที่ในบาสคลั่งนะฮะ
แล้วก็รัวยิงปืนอยู่ในบ้านเนี่ยสนั่นบ้านพักเลยนะครับ ช่วงเช้านะฮะวันนี้คาดว่าเกิดจากความเครียดนะครับ
เจรจาช่วงแรกไม่เป็นผลนะครับทีแรกเนี่ยชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนเนี่ยสามนัดนะ
แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ มาเจรจาไม่เป็นผลเนี่ยมีเสียงปืนยิงสวนออกมาจากในบ้านอีกสองนัดนะครับ ค่ะ
ทำให้การเจรจาต้องยุติลง นี่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองระยองนะครับชุดปฏิบัติการพิเศษของภูทรจังหวัด
ระยองด้วยนี่ฮะในบาสนะครับซ้ายมือนะฮะภาพนี้นะฮะ
ขวามือคือภาพที่ไปปิดล้อมอยู่ที่หน้าบ้านพัก
บ้านหลังเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ
ในตลาดเก่าระยองนะครับ ก็ต้องกันชาวบ้านออกมาแล้วก็กันพื้นที่เอาไว้
ในบาสเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีญาติญาติเนี่ยคอยเอาข้าวปลาอาหารมาส่งให้ทุกวัน
ชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่บาสก่อเหตุลักษณะแบบนี้
ก่อนหน้านี้บาสเนี่ยยิงปืนอลวาดอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นประจำ
โดยเฉพาะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยิงต่อเนื่องทุกวันนานเป็นสัปดาห์ โอ้โห

ภาวะตั้งแต่คืนแรกไม่รอให้ติดต่อกันมาหลายคืนแบบนี้ค่ะ
แต่เช้าวันนี้เนี่ยสามสี่นัด
เรียกพ่อกับแม่มาเจรจายิงสวนออกมาอีกสองนัด วันนี้น่ากลัวมาก
นี่ฮะถามว่าวันนี้มันเกิดจากอะไรอยู่ดีก็คุ้มคลั่งอย่างนี้
เจ้าหน้าที่คาดว่าในบาสอาจจะไม่พอใจเพื่อนบ้านที่มาต่อว่าเขา
นะแล้วก็ปิดประตูเข้าบ้านแล้วยิงปืนในบ้านเนี่ยสามนัดจน
ชาวบ้านเนี่ยหวาดภาวะตกใจนะพ่อของในบาสพอทราบเหตุก็แจ้ง
ตำรวจให้มา ระงับเหตุนะครับตำรวจมาถึงก็พยายามตะโกนเรียก
บาส แล้วบอกให้วางอาวุธแล้วมาคุยกันออกมาคุยกันแต่บาสไม่
ฟังนะฮะยิงสวนใส่ออกมาสองนัดนะครับ ต้องหาที่กำบังกันวุ่น
เลยดูนี่ฮะ ร่องรอยกระสุนปืน ต้องขอกำลังเสริมอีก แล้วก็เชิญ
พ่อกับแม่ในบาสให้มาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม สุดท้ายเกลี้ยกล่อม
ไม่เป็นผลบาสยิงออกมาอีกยิงออกมาอีกสองนัดนี่นะฮะ
กระสุนเนี่ยพุ่งไปเจาะหน้าต่างบ้านตรงข้ามนะครับที่เห็นเมื่อ
พอสิ้นเสียงปืนในบาสตะโกนออกมาบอกอย่ามากดดันเขาอ่านี่ฮะบอก
อย่ามากดดัน แล้วเสียงก็เงียบหายไป จน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ผู้ชมครับตำรวจให้เพื่อนสนิทของบาสมาเจรจาบ้าง หลังจากพ่อ ค่ะ
กับแม่เจรจาไม่เป็นผล ก็ไม่เป็นผลอีก เพื่อนสนิทก็ไม่ได้เหรอคะ?
ไม่ได้เลยฮะเพื่อนตะโกนเรียกเจรจาบอกให้ออกมาไม่ยอมออกมา
สุดท้ายเพื่อนสนิทในบาส ตัดสินใจโทรศัพท์เข้าไปหา บอกเฮ้ยออก
มอบตัวบาสรับสายโทรศัพท์เพื่อนนะครับแล้วบอกขอเวลา
ชั่วโมงนึงเดี๋ยวจะออกมามอบตัวตอนนั้นช่วงสิบเอ็ดโมงนะ ค่ะ
เพื่อนของบาสบอกว่าอะงั้นเดี๋ยวจะเอาข้าวเอาน้ำเอาบุหรี่เข้าไป
ให้ในบ้านนะ จนกระทั่งบ่ายสองครึ่ง บาส โทรศัพท์กลับมาหา
เพื่อนสนิทบอกเครียดจะฆ่าตัวตายไม่ต้องให้เข้ามาในบ้าน
อีกไม่ต้องให้ใครเข้ามาเลย ซึ่งกระทั่งจนถึงตอนนี้เนี่ย
ตำรวจก็ปิดล้อมในบาสมาเนี่ยจากตอนนั้นเนี่ยมาถึงหกโมงเย็นเนี่ย
เท่ากับว่าโอ้โหสิบเอ็ดชั่วโมงนะฮะ ถ้านับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับยัง ค่ะ
ไม่สามารถเข้าไปควบคุมตัวในบาสได้ และในบาสก็ไม่ยอมอืม
ออกมา พ่อของบาสบอกว่าลูกชายเนี่ยเขาเป็นทหารเกณฑ์ แล้วก็ปลด ค่ะ ค่ะ
ประจำการมานะแล้วเขาชอบปืนชอบสะสมปืนชอบยิงปืน โดยลูก
ชายเคยมีครอบครัวแต่ว่าเลิกกับเมียไปแล้วมีลูกสาวหนึ่งคน ส่วน
ลูกสาวเนี่ยตอนนี้ พ่อของบาสเนี่ยก็คือปู่เนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูหลานอยู่
บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยบาสอยู่คนเดียวเพราะว่ามีพฤติกรรม
ติดยาเสพติดแล้วชอบคลุ้มคลั่ง ก็เลยปล่อยให้อยู่คนเดียว ที นั่นไง ค่ะ
นี่ก็ทุกชาวบ้านเลยนะฮะ นานนานเขาจะเอาพวกข้าวปลาอาหารอะไรพวกนี้มาให้ นั่นน่ะสิคะ
มาส่งให้ ส่งให้ทุกวันทุกวัน แล้วบาสอยู่คนเดียวก็ยิงปืนในบ้านเนี่ย
จนเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านแบบทั้งซอย
เราส่งพิตินะคะคุณติกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ค่ะ
ก็ได้ภาพวงจรปิดบริเวณปากซอยทางเข้าบ้านของบาส
ก็คือไล่เหตุการณ์ไปเลยตั้งแต่เช้านะคะประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดโมงครึ่งได้
จะได้ยินเสียงปืนครั้งแรกดังขึ้นเนี่ยสามนัดดูนะคะ

แล้วหลังจากนั้นนะคะอีกชุดหนึ่งเนี่ยตามมาประมาณหลังจากนั้นแปดนาทีคือช่วงประมาณเจ็ดโมงสามสิบแปด
ดังขึ้นอีกสองนัดนะคะซึ่งจากข้อมูลไอ้สองนัดหลังเนี่ย บาสยิงขู่ตำรวจนะคะ
เพราะตอนที่ยิงสามนัดแรกเนี่ยเพื่อนบ้านเขาโทรแจ้งตำรวจแล้ว
แล้วพอตำรวจมาเท่านั้นแหละยิงขู่ออกมาอีกอะค่ะ
ทีนี้ประมาณสักสิบโมงนิดเนี่ยค่ะจะเห็นแล้วว่าตำรวจมากันเพียบเลยนะคะ
ปิดล้อมอยู่ที่ปากซอยเข้าบ้านบาสแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาอีก
ตำรวจตะโกนบอกถอยถอยแล้วก็มีเสียงปืนดังอีกหนึ่งนัดนะคะ

อย่างที่บอกว่าให้พ่อแม่เกลี้ยกล่อมแล้วไม่เป็นผล
ให้เพื่อนสนิทเกลี้ยกล่อมแล้วก็ไม่เป็นผล
ติได้คุยกับเพื่อนสนิทของบาสที่มาช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะ
เพื่อนบอกว่าบาสอะเครียดจากปัญหาครอบครัวบาสบอกว่าบาส

ลาหน่อยค่ะ แต่เราเป็นเพื่อนเขามาตั้งแต่เด็กจนโตมีภาวะเครียดเรื่องครอบครัว การทำมาหากินของส่วนตัวแต่เราเป็นเพื่อนเขามาตั้งแต่เด็กจนโต เราสามารถคุยเขาได้แต่เขาเขาไม่คุยกับใคร แล้วล่าสุดเมื่อกี้ที่ว่าคุยโทรศัพท์กับเขาเขามีปฏิกิริยาไงบ้าง ขอขอพัก ขอพักสมอง อ๋อเขาบอกกับเพื่อนสั้นว่าขอพักสมองแล้วคราวนี้เห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ยอม
จำนวนก็จะยอมสู้ตายจริงไหม

มีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ

บอกว่าบาสเนี่ยเขาเป็นคนในพื้นที่ที่นี่นี่แหละ

อยู่บ้านหลังเกิดเหตุที่เกิดเหตุในวันนี้นี่แหละ

ปกติก็เป็นคนดีนะเหมือนกับคนธรรมดาปกติทั่วไป
จนกระทั่งบาสเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทีนี้นิสัยเปลี่ยนไปเลย จนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อันนี้จะหนักหน่อยนะฮะเป็นช่วงที่บาสเนี่ยกลับมาอยู่บ้านหลังนี้
แล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้านที่อยู่ในซอยนี่แหละ บาส ไปเอาปืนกับพ่อมานะ
แล้วก็เอาปืนเนี่ยมายิงขึ้นฟ้าจนกระสุนหมดแม็กซ์
เพราะไม่พอใจเพื่อนบ้านที่มีปัญหากัน จากนั้นทุกๆวัน บาสจะยิงปืนขึ้นฟ้าทุกวัน
แล้วพูดขู่อาฆาตบอกจะฆ่าให้ตาย จนกระทั่งเช้าวันนี้ อยู่ดีๆบาส
ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกสามนัด มีคนไปแจ้งตำรวจตำรวจมาถึงจะเข้าไปเอาตัวบาส
บาสยิงขู่ใส่อีกสองนัด จนต้องล่าถอยมาแล้วเรียกกำลังเสริม
เรียกกำลังเสริมมาเรียกพ่อแม่มาเจรจาบาสยังยิงใส่ออกมาอีกสองนัด
นี่ฮะให้ใครไปเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมออกมา
ส่วนประวัติของบาสเนี่ยลุงเล็กบอกว่าบาสเคยเป็นทหารเกณฑ์นะ
แล้วชอบเล่นปืน เรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่ามาจากเรื่องของยาเสพติด
หลอนแล้วก็คลั่งนั่นแหละ ก็มีอารวาสมาตลอด อารวาสตลอดแล้วก็ จู่ๆไปหาปืนมา แล้วก็ตอนนี้ก็
ขึ้นท้องฟ้าอย่างเดียวเลยวันแรกเลยที่เอาปืนมาเจ็ด ยิงหมดแม็กอะยิงขึ้นท้องฟ้าแหละเขาก็ยิงขู่ชาวบ้าน ขณะเดียวกันนะครับเราไป ตรวจสอบดู เฟซบุ๊ก
ล่าสุดที่โพสต์เอาไว้คือหนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
เป็นภาพปืนแล้วก็บาดแผลนะฮะ พร้อมกับเขียนเอาไว้เนี่ย
อันนี้เป็นภาพนี้ก่อนนะฮะ ปืนของเขาที่โพสต์นะ

นี่เป็นไม่รู้ว่าขาบาสหรือเปล่านะแต่นี่แต่เป็นโพสต์ของเขาอะเฟซบุ๊คเขา
ข้อความบอกปจุดน่าจะหมายถึงปืน
มีทั้งคุณทั้งโทษถ้าไม่ระวังก็จะเป็นเช่นนี้
แฮชแท็กเจ็บตัวตามเคย
นี่อันนี้เป็นคลิปนะเห็นไหมหยิบปืนเห็นไหม

หลายนัดเลยนะคะ

จนเมื่อประมาณสักหกโมงเย็นได้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาทำการตัดไฟที่บ้านบาสเลย
คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟบ้านบาส
แล้วก็นำรถเทศบาลมาส่งไฟเข้าไปในบ้านแทน
และนี่ค่ะพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการประชุมวางแผนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าการเจรจามีแนวโน้มที่ดีขึ้น
แต่บาสยังไม่ยอมมอบตัวยังหวาดระแวงอยู่
ก็ต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจอีกสักหน่อย
สาเหตุก็มาจากเรื่องความเครียดในครอบครัวเหมือนที่เพื่อนบอก
ส่วนประเด็นที่บอกว่าคลั่งยาหลอนยาอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอควบคุมตัวได้แล้วมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
วันนี้ก็มีการมอบหมายภารกิจให้กับชุดทำงานแล้ว
หลังจากนี้ไปเนี่ยช่วงกลางคืนพอฟ้าเริ่มมืด
ต้องทำยังไงแบบไหนควบคุมสถานการณ์ถือว่าควบคุมได้แล้วล่ะ
ก็มีวิธีการเจรจาเพราะตอนนี้บาสเองก็ยังไม่ได้ทำอะไร
หุนหันพันแล่นแล้วก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ
รวมถึงไม่ได้มีจับใครเป็นตัวประกันด้วย
เห็นบอกว่าการยิงปืนเมื่อเช้าเนี่ย
เกิดจากตอนที่ตำรวจนำหมายค้นไปตรวจค้นอาวุธ
พอตำรวจเรียกปุ๊บเขาก็ยิงปั๊บเลย
ลองฟังเสียงของทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานว่าตรวจสอบประวัติไปบาสเพิ่งจะพ้น
คดียาเสพติดแล้วก็คดีพยายามฆ่ามา
ไม่ใช่แค่เพิ่งปลดประจำการทหาร

ลักษณะก็เหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่

มีคนคลุ้มคลั่งมีอาวุธปืน

ซึ่งตำรวจบอกว่าก็จะพยายามใช้วิธีเจรจาก่อน
อาจจะมองว่าทำไม สามชั่วโมงก็แล้วห้าชั่วโมงก็แล้วสิบชั่วโมงก็แล้ว
แต่ตำรวจบอกไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย

หรือว่าคนที่ก่อเหตุถ้ายังเจรจาได้
เพราะเขาไม่สามารถออกมาก่ออะไรกับผู้คนด้านนอก
เนื่องจากเคลียร์พื้นที่หมดแล้ว ค่ะ

ถ้าล่าสุดณยี่สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจก็ยังปิดล้อมบ้านในบาสอยู่นะฮะ
นี่คือพันตำรวจโทยิงเกวดีวงรวยดีนะครับ
โศกตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
แถลงความคืบหน้านะครับบอกว่าตำรวจยังปิดล้อมบ้านในบาส
สถานการณ์โดยรวมยังปกติยังพอจะเจรจาได้
แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าสถานการณ์จะยืดเยื้อไปถึงขนาดไหน
ยืนยันจะไม่มีการเข้าบุกไปชาร์จ
ใช้ความรุนแรงเพื่อป้องกันความสูญเสีย
สำหรับมูลเหตุนั้นเกิดจากความเครียดที่ในบาสตกงาน
ส่วนจะเสพยาเสพติดแล้วคลั่งแล้วหลอนหรือไม่
ต้องรอให้ได้ตัวก่อนแล้วตรวจสอบถึงจะรู้
นะฮะ อันนี้คือ นี่คือภาพล่าสุด เนี่ยยังยังปิดล้อมอยู่ณขณะนี้นะครับ ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าพี่ติเองก็ลงพื้นที่ไป
และพี่ติก็เกาะติดสถานที่อยู่สถานการณ์อยู่ตรงนั้นด้วย
แต่ก็คือยังคงเกลี้ยกล่อมให้บาสยอมมอบตัวอยู่นะคะ
ชาวบ้านเขาก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะควบคุมตัวได้

ติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขค่ะ
ขณะนี้ผมก็อยู่กันที่บริเวณตลาดเก่าในอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว สิบสอง ชั่วโมงที่ตำรวจก็ยังคงตึงกำลังปิดเฝ้าล้อมบ้านของนายบาส
อดีตทหารเกณฑ์ที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่ตำรวจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
และตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าที่จะมอบตัวกับตำรวจแต่อย่างใด
แต่ล่าสุดนะครับตำรวจก็ได้ออกมาแถลงว่าขณะนี้ในบาสก็มีท่าทีที่สงบลงแล้วก็ใจเย็นลงนะครับ
และทางตำรวจเนี่ยก็จะไม่ได้มีการใช้วิธีบุกเข้าชาร์จหรือใช้กำลังนะครับ
เพราะว่าเพื่อป้องกันการสูญเสียเพราะในตัวในบาสเนี่ยก็ไม่มีตัวประกันนะครับผม
แล้วก็สถานการณ์เนี่ยก็ต้องคอยดูในบาสไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยให้ในบาสเนี่ย คิดไต่ตองแล้วก็สุดท้ายอาจจะมอบตัวด้วยตัวเอง
แต่ด้วยสถานการณ์ขนาดนี้ครับผมผ่านมาแล้วสิบสอง สิบสามชั่วโมงเนี่ย
ชาวบ้านในพื้นที่เขาจะมีความรู้สึกยังไงที่ตำรวจยังคงปิดล้อมอยู่
เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ลินเดี๋ยว สวัสดีครับ
สถานการณ์สถานการณ์แบบนี้เรามีความเดือดร้อนอะไรบ้างครับแม่ที่ตำรวจยังคงปิดล้อม
ก็ไม่เท่าไหร่นะ นิดหน่อยไม่เป็นไร
ก็ขายของไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนิดหน่อย
แล้วถ้าสถานการณ์มันยังคงไปถึงช่วงเช้าเราจะขายของได้แล้วไหมครับ
ไม่ได้ก็ถึงไงก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่เป็นไร
แล้วส่วนตัวกับทางนายบาสนี่เรา
ดีกันดีกันเขาน้องเขาดีกับที่บ้านเขานับถือด้วย
เขาจะเรียกนานีเขาจะมาซื้อของกินยังชวนเขามานั่งคุยเลย
เราเราในความคิดของเราทำไมเขาถึง ไม่รู้อะอันนี้ไม่รู้จริงๆบอกไม่ได้เลยทำไมเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมก็ถึงยิงปืนทำไมอะไรอย่างนี้ไม่รู้บอกตรงว่าไม่รู้จริง
แล้วเราอยากให้สถานการณ์มันจบภายในคืนนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่า
เออก็อยากให้เขาจบก็อยากให้น้องเขานี่น้องเขาจะได้เออ
แต่ก็ได้สงบไม่ไม่ฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยคือรักเขาจริงจริงอะรักเขานะ
แล้วแล้วนอกจากคุณแม่แล้วเนี่ยชาวบ้านตรงนี้เขาเข้าบ้านกันได้ไหมคุณแม่
ก็ไม่รู้อะไม่ค่อยแต่เขา ไม่ค่อยรู้เขาว่าเขาคิดยังไง
แต่ที่บ้านไม่คิดคือดียังชวนเขามานั่งคุยเลยเขาจะได้ไม่เครียด
นะจะได้เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครนี่เดี๋ยวก็ออก ก็มอบตัวเดี๋ยวก็ออก บาสก็มอบตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ออกมาบาสไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครเขาเนี่ย จ้ะ อืมโอเคโอเค ขอบคุณครับคุณแม่ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่ตลาดเก่า ในตัวเมือง จังหวัดระยองครับผมผมกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขรายงานครับ
คุณกิติศักดิ์นะฮะก็ต้องรอดูปฏิบัติการต่อไป คุณป้าบอกก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ขายของอยู่ถ้าจะถึงเช้าแล้วขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะปกติก็ขายไม่ดีอยู่แล้ว
โดนสองเด้งเลยตอนนี้ นั่นสิคะ